แต่ว่าธุรกิจที่เติบโตมากที่สุดคือธุรกิจที่ขายกันระหว่างธุรกิจกับธุรกิจนั่นเองครับ
และประเภทธุรกิจขายให้กับภาครัฐราว สี่แสนล้านบาท
ตามด้วยอุตสาหกรรมค้าปลีกค้าส่งราว ห้าแสนสามหมื่น ล้านบาท และอุตสาหกรรมการผลิต สี่แสนล้านบาทครับ
มาจากจำนวนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตเพิ่มสูงขึ้นเป็น สามสิบ ล้านคน โดยเฉพาะการใช้งานผ่านโทรศัพท์มือถือ ส่งผลให้เกิดการซื้อขายคล่องตัวมากขึ้นครับ